วันนี้มาเริ่มต้นที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
คุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์นะครับ
สายอุดรธานีกรุงเทพมหานครนะครับ

ของบริษัทแอร์อุดรจำกัดตกร่องระหว่างช่องทาง
ผู้โดยสารกำลังคลานกันออกมาจากรถด้วยความทุลักทุเลครับ
มีผู้บาดเจ็บอาการหนักแต่ไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาลสี่คน

สอบถามนายบุญมีโยวติอายุสามสิบสองปี
พนักงานรถคันดังกล่าวก็บอกว่า
ตนเองนั้นเป็นพนักงานขับรถมือสองครับ
หลังจากที่มือแรกนั้นขับรถออกมาจากกรุงเทพมหานคร
เมื่อไปถึงตลาดแคร์จังหวัดนครราชศรีมา

เบียดเข้าเลนขวาจึงหักหลบแล้วก็ไปตกร่องกลางถนนครับ
ด้านตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บกับพนักงานขับรถ

หากมีอาการรุนแรงก็สามารถมารับความช่วยเหลือ

ส่งเดินทางกลับไปถึงจุดหมายปลายทางต่อไปครับ